ที่จังหวัดชายนาฏนะคะชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
อายุสามสิบสองปีค่อนข้างน่าเห็นใจ
ก็คือตกงานนะคะเพราะว่าหลังจากที่เขาออกมาจากคุก
แล้วก็พยายามหางานทำแหละแต่สรุปสุดท้ายก็ถูกไล่ออก
เขาบอกเขาไม่มีเงินแต่คำว่าไม่มีเงินของเขาเนี่ย
ทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดไปก่อเหตุทุบตู้เอทีเอ็ม
ถามว่าไปทำแบบนั้นทำไมเขาบอกเขาตกงานไง
ไม่มีเงินซื้อข้าวกินก็เลยอยากจะก่อเหตุอีกครั้ง
เพราะเห็นว่าในคุกมีข้าวกินครบสามมื้อ
สรุปอยากติดคุกอีกทีนะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ภาพค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเมื่อสักครู่เห็นนอนราบอยู่กับพื้นนี่แหละ
แล้วก็เล่าบอกว่าเมื่อคืนไปตลาดกับแฟน
เห็นคนกำลังทุบตู้ เอ ที เอ็ม ก็เลยใช้วิทยุสื่อสารที่พกติดตัวมานะคะ
แจ้งตำรวจพอชายที่ก่อเหตุเห็น
เห็นว่าตัวเองมีวิทยุสื่อสารก็เลยนอนหมอบทันที
บอกมาจับผมเลยมาจับผมเลยผู้โพสต์ก็เลยถามไปว่า
ทุบตู้เอทีเอ็มทำไมผู้ชายคนนี้บอกว่าตกงานไง
ไม่มีข้าวกินอยากติดคุกเพราะในคุกมีข้าวกินตั้งสามมื้อเนี่ย
จากนี้นะคะชายคนที่ก่อเหตุเอาจดหมายที่เขาเขียนเตรียมเอาไว้ก่อนก่อเหตุเลยนะ
เขาเขียนว่าชื่อเอกรัฐอายุสามสิบสองปี
จะปาตู้เอทีเอ็มเพราะตกงานอยากติดคุก
มีปัญหาให้ตำรวจไปตรวจจับที่ศาลารอรถขอบใจนี่คือเนื้อหาใจความในจดหมายเนี่ย
เขาเขียนตัวเบลอแบบนี้เนี่ยนะคะ นักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นตู้เอทีเอ็มหน้าธนาคารทกศสาขาชัยนาธนะคะ
พบว่าผนังข้างตู้มีรอยแตกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะ
เอากระดาษมาปิดไว้ส่วนตัวตู้ไม่ได้รับความเสียหาย
คือด้านอื่นไม่ได้รับความเสียหาย
เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้จงใจทุบให้ตู้มันเสียหาย
เพราะว่าช่วงจอเนี่ยมันใหญ่กว่าจุดอื่นแล้วมันน่าทุบมาก
เขาก็ไม่เห็นทุบเลยและการก่อเหตุใช้อิดก้อนเดียว
ฟังเสียงรอปภค่ะ อ๋อคือเขาก็อาจจะไม่ได้จงใจคว่างให้โดน
ส่วนเรื่องคดีนะคะตำรวจสพเมืองชัยนาทสอบสวนผู้ก่อเหตุเนี่ย

เคยติดคุกคดีรักทรัพย์ที่ราชบุรีค่ะ
พ้นโทษไปหางานทำทำได้ไม่นานถูกไล่ออก
จากนั้นก็เลยขึ้นรถไฟลงมาที่ตาคลีนครสวรรค์นะคะ
เพื่อหางานทำแต่ก็ไม่ได้งานค่ะ
ก็เลยเดินเท้าจากนครสวรรค์เดินมาเรื่อยคุณ
จนถึงชัยนาธแล้วก็มาก่อเหตุ

พอเห็นว่าสังคมนอกคุกมันอยู่ยาก
ก็เลยอยากจะกลับเข้าคุกนะคะ
ทางตำรวจควบคุมตัวในเอกรัฐดำเนินคดีในข้อหา
ทำให้เสียทรัพย์นำตัวฝากขังในเรือนจำ
ตามความประสงค์ของนายเอกรัฐเรียบร้อย